หลังจากที่ได้มีการไปพบกระดูกที่ป่าช้าเผานั่งยาง
ก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้าร้องเรียนกับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ว่าถูกตำรวจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีอุ้มตบทรัพย์
แต่วันนี้ก็ไม่ได้เข้าพบกับตำรวจตามที่ได้นัดหมายเอาไว้
ขณะที่ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกระยะ
ในการตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนกระดูกที่พบเบื้องต้นพบเป็นกระดูกมนุษย์จริง
โดยสถาบันนิติเวชวิทยาได้รับกระดูกที่พบกว่า ยี่สิบ จุดมาเกือบทั้งหมดแล้ว
เพื่อตรวจพิสูจน์ตัวบุคคลคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกระยะ
เพราะว่ากระดูกที่พบมีจำนวนมากรวมถึงอายุและสภาพกระดูกที่ถูกเผาจนแห้ง
ขณะที่ในวันนี้มีนายสวาสพินิจเจริญอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวจังหวัดหนองคายเดินทาง
เนื่องจากพระวิโรธพินิจเจริญอายุ สี่สิบ ปี น้องชายหายตัวไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ส่วนพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บังคับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็ได้เปิดเผยถึงคดีดังกล่าวนะครับว่าหลังสามารถตรวจสอบศพนางบังออนเจ้าแม่เงินกู้
ที่ถูกเผานั่งยางโดยตำรวจก็จะพยายามเชื่อมโยงพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อที่จะออกหมายจับบุคคลกลุ่มนี้ให้ได้
ขณะที่ความคืบหน้าหลังจากที่นายดาราภาสัยอายุ หกสิบ ปี เข้าร้องเรียนเมื่อวานนี้
ว่าถูกนายตำรวจภูทรน้ำสมสี่นายยัดยาบ้าและตบทรัพย
ซึ่งก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
และสรุปการสอบสวนว่าไม่มีมูลความจริง
นายดาราจึงร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้ง
เนื่องจากกรรมการสอบสวนและผู้ถูกสอบเป็นตำรวจโรงพักเดียวกัน
วันนี้ตำรวจก็ได้นัดหมายมาสอบสวนให้ปากคำว่ายืนยันคำให้การเดิม
หรือว่ามีข้อมูลใหม่มาเพิ่มเติมแต่ว่านายดาราก็ไม่ได้มาตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ครับ